คุณผู้ชมฮะติดตามเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรากันหน่อยนะฮะ
ถ้าเป็นภาพรวมเราก็ฟังจากสบคซึ่งวันนี้ก็แถลงมาอีกนะครับว่า
มีคนที่ติดเชื้อนะฮะส่วนใหญ่ก็เดินทางมาจากต่างประเทศ
แล้วก็เข้าสู่การกักตัวเสร็จควารันทีนเนี่ย
ทั้งหมดอีก สิบหก ราย และเป็น หก รายที่เดินทางมาจากเมียนมานะครับ
แต่ถ้าเจาะไปที่ภาพของจังหวัดเชียงราย
ก็ต้องฟังผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมกับทางสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
ว่าว่าที่เชียงรายมีผู้ติดเชื้อเท่าไหร่อย่างไร
พักรักษาตัวอยู่ที่นี่หรือว่าเดินทางมาจากเมียนมาร์

แต่ว่าทางผู้ว่าเองยังยืนยันบอกว่า

ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
แล้วก็รายงานออกมาบอกว่ามีผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวนแปดราย
ทำให้ยอดสะสมทั้งหมดในจังหวัดเชียงรายเนี่ยคือ สามสิบสี่ รายนะครับ
แล้วก็ บอกว่า แปด รายของเมื่อวานนี้
ได้มีการชี้แจงรายละเอียดมาอย่างไรบ้างรู้ไหมคุณ

โดยเจ็ดรายเข้ามาตามช่องทางปกติ
ค่ะก็คือผ่านด่านตรวจตม.
ด่านตรวจก็ต้องถูกกักตัว
แต่มีหนึ่งรายที่ลักลอบเข้ามาผ่านทางช่องทางธรรมชาติ

เออนะฮะผู้ป่วยที่ตรวจพบทั้งหมดเนี่ยนะครับ
แต่ทำงานในสถานบันเทิงอื่นในจังหวัดท่าขี้เหล็กด้วย

เป็นผู้ที่น่าจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าเป็นผู้เสี่ยง

แต่ทีนี้มันมีคนที่ไปทำงานที่สถานบันเทิงอื่นด้วย

ก็ทำให้เชียงรายขณะนี้มีผู้ป่วยสะสมสามสิบสี่ราย
แบ่งทั้งหมดมาจากสารบันเทิงในจังหวัดท่าขี้เหล็กหมดเลยนะฮะ
สถานบันเทิงฮอลลีวูดไนท์คลับที่ท่าขี้เหล็กเหมือนกันสองราย
แล้วก็มาจากโรงแรมและสถานที่อื่นอีกแปดราย
และเป็นผู้สัมผัสผู้ที่มาจากสารบันเทิงในกลุ่มนี้อีกหนึ่งราย
อันนี้ที่แบ่งออกนะฮะอันนี้คือในจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะนะครับ
ผู้ว่าเชียงรายยังพูดถึงกรณีที่เพจเกาะคำชโนธ
จังหวัดอุดรธานีเขาขึ้นป้ายไว้คุณ
เขาขึ้นป้ายไว้เลยนะฮะเรื่องของการที่จะรับนักท่องเที่ยวที่จะมาที่เกาะคำชโนธ
โดยขึ้นป้ายไว้แบบนี้ไปที่คำชโนธนะเขาเขียนป้ายไว้เลย
เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิดสิบเก้าในเชียงใหม่และเชียงราย
เพื่อการควบคุมโรคไม่ให้เกิดการระบาด
ขอให้คณะกรรมการคำชโนธไม่รับนักท่องเที่ยวที่มาจากสองจังหวัดดังกล่าว
จนถึงวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ขออภัยนักท่องเที่ยวในความไม่สะดวกนะคะ
อันนี้คือป้ายที่เขาขึ้นไว้ที่คำชโนธ แล้วก็มีการแชร์กันในออนไลน์เนี่ยนะครับ อ่าฮะ
ผู้ว่าเนี่ยผู้ว่าเชียงรายเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
พูดถึงเรื่องนี้นะฮะบอกว่าคนเชียงรายเป็นซอมบี้หรือไง

เพราะพวกเรายังสบายดียังดำเนินชีวิตได้ตามปกติ
เป็นเรื่องความตื่นตระหนกกังวล แล้วก็มีคลิปออกมามากมายนะครับ
รวมถึงคำชโนธมีป้ายไม่ต้อนรับแบบนี้ไม่ไหว
มันมีข่าวลือออกมามากมายมันกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยว
ซึ่งตอนนี้การท่องเที่ยวในเชียงรายเองได้รับผลกระทบหนัก

ทีนี้คนเชียงรายจะไปท่องเที่ยวพื้นที่อื่น

ผู้ว่าก็เลยบอกว่าขอให้ทุกท่านได้เข้าใจนะครับ
แล้วก็คนเชียงรายไม่ได้ติดโรคระบาดกันซะหมดนะฮะ
ทางด้านของพลตรีนบริษฐาวรวงศ์
ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองที่ดูแลพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยนะฮะ
ก็พบปะกับพันเอกต่อสินอู
พบยศท่าขี้เหล็กเขา
ก็ไปพบกันบริเวณกลางสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา
อำเภอแม่สายแห่งที่สองจังหวัดเชียงราย
แน่นอนการไปพบกันครั้งนี้ก็ต้องเจรจาเลยฮะ
เรื่องของความเข้มงวดในการดูแลผู้ที่จะข้ามแดนนะฮะ
โดยได้ขอให้ทางเมียนมาเองช่วยเหลือ
ให้คนไทยที่ตกค้างในจังหวัดท่าขี้เหล็กได้กลับประเทศไทยโดยเร็ว
แต่ขอให้ผ่านด่านตรวจอย่างถูกต้องนะครับ
ซึ่งขณะนี้มีคนไทยยื่นความจำนง
พร้อมที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ
ทางกระทรวงการต่างประเทศอีกสี่สิบสองคน
แต่ติดปัญหาเรื่องของเอกสารอาจจะล่าช้า
จึงขอให้ทางเมียนมานั้นนะครับช่วยเร่งรัด
แล้วก็ลงโทษคนไทยที่หลบหนีเข้าไปสถานเบาที่สุด
เพื่อที่จะให้เดินทางกลับประเทศไทยได้ ค่ะ
ทั้งนี้ทางเมียนมานะฮะระบุว่าให้ฝ่ายไทยเนี่ย
ประชาสัมพันธ์ให้คนไทยในเมียนมาไม่ต้องกลัวนะครับ

ต้องรีบแจ้งรายชื่อให้ฝ่ายทางการของเมียนมาได้รับทราบด้วย
โดยการเดินทางกลับของคนไทยน่าจะเริ่มได้ตั้งแต่พรุ่งนี้
ในชุดแรกต้องย้ำว่าเป็นการเดินทางกลับตามด่าน
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิด
มีการตรวจโรคกักกันตัวอย่างใกล้ชิดนะฮะ
คาดว่าพรุ่งนี้อาจจะมีคนไทยร้อยกว่าคนที่ตกค้างในจังหวัดท่าขี้เหล็ก
เดินทางเข้าไทยนะครับ

ไปดูบรรยากาศที่จังหวัดตากกันบ้างนะครับ
ตอนนี้ทุกโรงเรียนในจังหวัดตากรวมทั้งในพื้นที่เสี่ยงตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด
กลับมาเปิดทำการเรียนการสอนตามปกติแล้วนะครับ

แล้วก็ให้นักเรียนทุกคนสวมใส่หน้ากากอนามัย

คัดกรองอย่างเคร่งครัดก่อนการเข้าห้องเรียน
ขณะที่ฝั่งประเทศเมียนมาเองนะครับ
คุมพื้นที่ชายแดนด้านตรงข้ามอำเภอแม่สอดและอำเภอแม่ประมาทนะฮะ
ซึ่งเป็นพื้นที่สัมปทานบริษัทร่วมทุนข้ามชาติพัฒนาเมือง
แล้วก็เปิดเป็นโรงแรมที่พักขนาด หนึ่งพันสองร้อย ห้อง
รวมทั้งคาซิโนขนาดใหญ่และสารบันเทิงครบวงจร
แต่ตรงนี้อยู่ตรงข้ามกับฝั่งจังหวัดตากนะครับ
โดยมีการเข้มงวดตรงจุดนี้ไม่ให้บุคคลผ่านข้ามแดนโดยเด็ดขาด
อันนี้ต้องเฝ้าระวังเลยนะเป็นพื้นที่เสี่ยงพื้นที่จับตาเลยนะครับ
ขณะที่คุณหมอประสิทธิ์วัฒนภาคณะบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
โอ้โหเมื่อวานเนี่ยคุณหมอก็ค่อนข้างจะโพสต์ออกมายาวเหมือนกันนะคุณนะ

เตือนฮะเตือนโควิดที่เมียนมาระบาดเร็ว
แล้วก็สายพันธุ์ของโควิดที่เมียนมาที่ระบาด มันแพร่กระจายได้ง่าย
เร็วกว่าสายพันธุ์ที่มันระบาดอยู่ในอู่ฮั่น

เพราะสายพันธุ์ที่เมียนมาเป็นสายพันธุ์เดียวกับที่เกิดกับชาติตะวันตก

อันนี้คุณหมอเขาก็เลยออกมาเตือนกันเลยนะฮะ
โดยระบุนะครับบอกว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดในเมียนมา
ว่าจากการถอดบทเรียนพบว่าการแพร่ระบาดในเมียนมาเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
จากครั้งแรกที่เจอผู้ป่วยโควิดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม
มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นสองร้อยเท่าเลยนะฮะ
และแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วนะครับ
อีกทั้งสายพันธุ์ที่แพร่ในเมียนมาเป็นคนละสายพันธุ์กับอูฮั่นที่ระบาดในช่วงแรก
ซึ่งสายพันธุ์ในเมียนมาขณะนี้เป็นสายพันธุ์ที่พบ
เหมือนการแพร่ระบาดในประเทศแถบตะวันตกและทั่วโลกขณะนี้นะฮะ
โดยตัวเชื้อสามารถเพิ่มจำนวนได้เร็วกว่า
ตัวแรกที่นำตัวอักษรมันไม่เหมือนกัน

เพราะว่าสายพันธุ์ที่ระบาดในเมียนมากับในประเทศตะวันตกเนี่ย

ตัวเชื้อมันเพิ่มขึ้นได้เร็วกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ดังนั้นผู้ที่เดินทางกลับจากเมียนมา

เพราะคุณคือบุคคล

คุณจะเป็นคนอันตรายมากที่จะส่งต่อเชื้อโรคต่าง
เข้าสู่คนในครอบครัวสังคมและบุคลากรทางการแพทย์นะครับ

คนที่ไม่ยอมเข้าสู่ระบบแล้วก็ปกปิดข้อมูลตนเองเนี่ย

ตอนนี้สถานการณ์ถือว่าเป็นจุดอ่อนไหว
เราจำเป็นที่จะต้องไม่มีจุดอ่อนแม้แต่จุดเดียว
เพราะจุดอ่อนแม้แต่จุดเดียวมันส่งผลมหาศาลต่อประเทศ
และส่งผลกระทบเชิงลบต่อสังคม
ดังนั้นขอความร่วมมือกับคนไทยทุกคนเลยนะฮะ
ยกกาดขึ้นสูงหน่อยนะครับ
หากสามารถยับยั้งการแพร่เชื้อได้ก็จะได้ฉลองปีใหม่
แต่ คุณหมอประสิทธิ์บอกแบบนี้ ว่า
แต่หากไม่สามารถยับยั้งไม่สามารถทำได้

พวกเราทุกคนจะไม่ได้ฉลองปีใหม่กันนะ
คุณหมอบอกแบบนี้คุณ เออนะฮะแล้วก็ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์ ค่ะ
มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทางกรมควบคุมโรคทางสาธารณสุขเอง
ก็พยายามที่จะสอบสวนแล้วก็ติดตามเฝ้าระวังต่อนะ
ว่าติดมาจากไหนอย่างไรนะฮะทั้งสี่บุคลากร
แล้วก็อีกหนึ่งผู้ใกล้ชิดนะครับ